อยู่กันที่นักร้องค่ะแต่ขอเป็นนักร้องฝ่ายชายกันบ้างดีกว่า
สำหรับกล้องห้วยไร่นาทีนี้ไม่มีใครไม่รู้จักเขานะคะ
คือต้องบอกว่ามีผลงานออกมาให้เราได้ติดตามกันเยอะแยะมากมายเลย
และตอนนี้กำลังจะชิมงานด้านภาพยนตร์ด้วย
เดี๋ยวเราไปติดตามกันหน่อยสิว่างานด้านภาพยนตร์เขาจะเป็นยังไงบ้าง
สำหรับกล้องห้วยไร่นะคะต้องบอกว่านาทีนี้เนี่ยเป็นช่วงขาขึ้นของเขาจริงค่ะ
หลายคนนะมาว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เจ้าตัวน่าจะฟันค่าตัวไปหลายหลัก
เพราะว่าได้รับบทพระเอกของเรื่องนะคะ
ก็เลยมีกระแสข่าวเมาส์ออกมาว่าจะเป็นการอัพค่าตัวอัพเลเวลของตัวเองหรือเปล่า
ซึ่งนักร้องหนุ่มก็รีบเคลียร์ทันทีนะคะว่ารับแสดงเพราะอยากจะเพิ่มประสบการณ์ทำงานให้กับตัวเอง

พอพี่เขาติดต่อมาเราก็อยากจะต่อยอดงานของเรานะครับ
ถ้าเกิดว่าเราลองทำดูพอทำได้เราก็จะต่อยอดตัวเองว่าเรามีอาชีพไปเรื่อยครับ
ก็เลยรับรับไว้ก่อนครับเรื่องค่าตัวยังไม่ทราบเลยครับ
เหมือนดาต้าหมดโดยตอบแต่เพียงสั้นนะคะว่า
คุยกันอยู่แต่ยังไม่ขอระบุสถานะที่ชัดเจน
หากชัดเจนเมื่อไหร่จะออกมาเปิดตัวทันทีเลยนะจ๊ะ

เดี๋ยวเขาฟังเดี๋ยวเขาเสียใจ
ก็คุยกันครับคุยกันนะครับไม่มีอะไรนะครับ
คุยกันรู้จักกันเฉยครับรู้จักกันเฉย
ยังไม่ยังไม่บอกว่าถือว่าครบนะครับ
มีกำลังใจให้กันมากกว่าครับตอนนี้คือเป็นกำลังใจให้กัน
มันไม่สามารถได้ตอบได้เต็มปาก

เขาเป็นแฟนผมน่ารักกันนะตลอดชีวิตตลอดไป

เพราะว่าตามยุคตามสมัยที่ผมบอกไว้ว่า
เขาก็ต้องพบเจอเพื่อนร่วมงาน

แต่ตอนนี้ ไม่ชัดเจนสักอย่างเลยครับผม